ทีนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุหน่อยค่ะ
เกิดขึ้นที่สมุทรปราการเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาเลย
ผู้ชายสองคนเนี่ยขับรถมาทีนี้ตอนลงคอสะพานค่ะ
คุณผู้ชมรถมันเหินแล้วก็แหกโค้ง
ไปชนอัดแรงมากกับเสาไฟฟ้าจนเสาไฟฟ้าขาดสองท่อน
แล้วไฟลุกท่วมเลยเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตด้วย
เดี๋ยวดูจังหวะตอนที่เกิดเหตุหน่อยนะคะ
โอ้โหไฟลุกท่วมแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ทะเบียนคอรคังฮนคูกเก้าศูนย์เก้ากรุงเทพมหานคร
ดูสิไปชนอัดติดกับเสาไฟฟ้า
หน้าโรงพยาบาลบางนาสามเก่า
จนเสาไฟขาดออกจากโคนต้น
แล้วก็ไฟโหมลุกไหม้แบบที่คุณผู้ชมเห็น
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาเลยนะคะ
แล้วจุดตรงนี้เนี่ยใครที่ผ่านเส้นนี้
จะรู้เลยว่ามันเป็นทางโค้งด้วยเป็นคอสะพานด้วย
แล้วก็มันเป็นสะพานข้ามคลองขนาดเล็กตรงถนนกิ่งแก้ว
่งหน้าบางพลีที่สมุทรปราการนี่แหละค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีเป็นรูปปั้นยักษ์เป็นสัญลักษณ์ตั้งอยู่บนเกาะกลางถนน

พอไปตรวจสอบมีผู้บาดเจ็บหนึ่งราย
ตอนไปถึงน่ะโอ้โหพยายามที่จะเอาชีวิตรอด
เกียกตะกายหนีตายออกมาจากรถที่ไฟกำลังลุกไหม้
ซึ่งคนเจ็บคนนี้คือนายเกรียงไกรบุญพออายุยี่สิบเจ็ดปี

เจ้าหน้าที่ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐเก้า

พอไปถึงเห็นไฟลุกท่วมรถแบบนี้ต้องฉีด
ระดมฉีดน้ำค่ะเพื่อสกัดเพลิง
เพื่อไม่ให้เพลิงลุกลามไปยังอาคารของโรงพยาบาล
ก็ตอนนั้นใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะคุณผู้ชม
ไฟเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะลามไปที่ตัวอาคารแล้วแต่ก็สงบลงได้
ทีนี้ไปตรวจสอบในรถค่ะ
มีศพของผู้ชายอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
เสียชีวิตอยู่ที่เบาะข้างคนขับ
สภาพนี่คือไฟไหม้เกือบทั้งตัวเลยนะคะ
ยี่ห้อเลยค่ะตกอยู่ประมาณสามสิบกว่าอัน
แล้วก็มีเบียร์กระป๋องที่เปิดดื่มแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานนะคะว่าผู้ตายรวมถึงคนเจ็บเนี่ย
อาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเต็นต์รถมือสองก็เลยมีกุญแจเยอะ
ขับรถมาด้วยความเร็วค่ะพอมาถึงจุดตรงคอสะพานตรงนี้
ด้วยความที่ขับมาเร็วก็เลยเหินตรงคอสะพานแล้วก็เสียหลักปีนฟุตปาด
พุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทางจนเสาไฟฟ้าเนี่ยขาดแล้วไฟมันก็ลุกท่วมเลยนะคะ
แต่ว่าสาเหตุเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตรงจุดที่เกิดเหตุแล้วก็สอบสวนคนเจ็บ
เพราะว่าตอนนี้คนเจ็บเองยังอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็อาการสาหัส
หลังจากนี้ถึงจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ